พูดถึงเรื่องการเป็นซุปตาในเมืองไทยกันหน่อย
ถ้าจะขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นเป็นเบอร์หนึ่งในวงการเนี่ย

แล้วถ้าเป็นเบอร์หนึ่งแล้วจะครองใจแฟนให้ยาวนานเนี่ยก็ยากยิ่งกว่า
อย่างคุณอ้ำพัชราภานี้นะคะด้วยฝีมือทางการแสดงหน้าตาสะสวยทุกอย่าง
นิสัยดีน่ารักพี่อ้ำของเราพิสูจน์มาหมดแล้ว
อยู่มาได้ยาวเลยแต่บอกเลยว่าระยะหลังมานี้พี่อ้ำระวังให้ดีนะ
น้องใหม่กำลังแจ้งเกิดแล้วจะปาดหน้าพี่อ้ำด้วย
แล้วเขายืนยันด้วยว่าเขาจะปาดให้ได้

น้องใหม่ที่ว่านี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหนคนใกล้ตัวน้องเอสุภาชัย

คืออยากจะเทียบรุ่นกับแม่อ้ำกันเลยค่ะ
เพราะว่าพักหลังมานี้พี่เอเขาเอาจริงคุณผู้ชม
ลดน้ำหนักก็จริงจังวัดเอวโชว์เอวทุกวันเลย
ตอนนี้เอวคลอดเอวกิวไล่ตามพี่อ้ำไปแบบติด
ล่าสุดอ้ำพัชราภาเธอสวยมากใช่ไหม

ได้พี่น้องเอก็ใส่ก็สวยเหมือนกัน
ไซส์พี่อ้ำเล็กแค่ไหนพี่เอก็จะเอามาเทียบเอามาใส่เหมือนกัน

ล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมจำได้ไหมเอาภาพขึ้นมาหน่อยนะฮะ
เป็นภาพชุดที่พี่อ้ำเคยใส่ออกงานนี่
เปิดตัวพรีเซนเตอร์เมื่อเดือนก่อนนี่เอง
ตอนนั้นพี่เอเขาก็ไปงานด้วยก็สไตล์แบ๊วน่ารัก

คอยดูแลความเรียบร้อยให้กับพี่อ้ำคนสวยของเรา
มาแค่เดือนเดียวค่ะพี่เอเขาจัดการเทิร์นชุดนี้ของพี่อ้ำ
เอามาใส่ออกงานเออขยี้ตาดูคนไหนเอคนไหนอ้ำเออ นี่แล้วบอกเลยว่า
ออกงานเองด้วยความเป็นผู้จัดการไงก็เป็นผู้จัดการอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นฉันก็ยังไม่มีผู้จัดการฉันก็ไปเองของฉันเลยนะ
ไปคนเดียวเฉิดฉายแบบสุดคุณพี่น้องเอคนนี้แหละค่ะ
เตรียมจะมาโค้นบันลังซุปตาอย่างอ้ำพัชราภาอย่างจริงจัง
แล้วบอกเลยว่าเขามาแบบอย่างกับการสลองสองปีบ
คือเหมือนมากโคปลุคพี่อ้ำได้เหมือนมากแล้วบอกเลยว่า

และอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้คุณผู้ชมก่อนหน้านี้
พี่เอเนี่ยเขาก็เคยคิดเทียบหุ่นพี่อ้ำมาแล้วนะ
ด้วยกระโปรงสีดำยั่วบดตัวนี้เดี๋ยวให้ดู
คือพี่อ้ำนี้นะคะเขาใส่ถ่ายแบบคู่กับพี่เอชุดนี้
พี่เอเขาก็เลยเอฟเอาไว้ในใจ
หมดวาระของที่พี่อ้ำใส่เมื่อไหร่

โอ้โหเฮ้ยนี่มันไซส์เดียวกันหรือเปล่า

ให้รู้เลยว่าหุ่นเขาดีจริงไม่ได้ตุ้งรูปนะจ๊ะ

อย่าหยุดหมายถึงพี่เอค่ะว่าอย่าหยุดนะคะ
เพราะว่าเราไปตามสืบมาแล้วคุณผู้ชม

สูตรสีเหลืองตัวจิ๋วนี้บางคนก็เรียกเป็นเบรเซอร์อะไรอย่างนี้นะคะ
พี่อ้ำเขาเคยใส่มาแล้วอวดความเซ็กซี่

ทำไมเรารู้สึกว่าตัวมันเล็กกว่าของพี่อ้ำหรือเปล่านะ

แต่เอาเป็นว่าพี่เอเขาใส่แล้วเขาก็เลิศอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
อกจากนั้นยังไม่หมดยังไม่หมดตู้ของพัชราภามีอีก
นี้ค่ะคุณผู้ชมพี่เอเขายืนยันมั่นใจเลยบอกว่าได้มาจากอ้ำ
แล้วพี่ใส่ได้ใส่แล้วสวยด้วยนะ
เออถามว่าพี่เอจะใส่ไปไหนคะพี่
พี่เอบอกว่าก็ใส่อยู่บ้านมานี่แหละจ้ะน้องสาว
ใส่แล้วมั่นใจสวยแบบพี่อ้ำเลยเป็นไงเออนะคะ

ล่าสุดเลยเขามีภาพนี่ไงโคปบิกินี่อะคุณผู้ชม
นี่พี่อ้ำเขาไปเที่ยวอยู่
อย่าบอกนะว่าพี่เอสุภาชัยจะใส่ชุดนี้ด้วย
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะเขาก็โพสต์มาตั้งหลายชุดแล้ว
คนก็ท้าทายอยู่เหมือนกันบอกว่าไหนก็ไหนแล้ว
ถ้าพี่เอมั่นใจว่าสวยสู้พี่อ้ำได้
ชุดนี้รอดูเลยเอฟซีรอนะคะพี่เอ
ทางนี้ก็รอเหมือนกันนะคะบันเทิงไทยรัฐรอชมอยู่นะจ๊ะ